กลับมาอยู่กันต่อฮะกับรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับ
อย่างที่บอกกันไว้นะฮะเบรกที่แล้วว่าวันนี้นะครับ

เขามาอยู่กับผมตรงนี้แล้วครับ
สวัสดีครับ ผมกวิน ธรรมสัจจานันท์
ถ้าจะถามถึงในชั่วโมงนี้คงไม่มีใครไม่รู้จัก

ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชาติไทย
ด้วยฟอร์มการเล่นที่เหนียวแน่นของเขา
และลีลาบนพื้นสนามหญ้า

เป็นขุนพลหลักอันสำคัญของทีมชาติไทย

ยกระดับขึ้นมาอย่างชัดเจน
วันนี้เราจะไปพูดคุยกับเขา

คือก็เตะบอลก็วิ่งเล่นกับเพื่อนก่อน วิ่งเล่น ครับ
ตอนแรกยังไม่ได้เป็นผู้รักษาประตู ก็บอลอยู่ไหนก็วิ่งตามเข้าไปครับผมครับ อ่า
ด้วยความเป็นเด็กนะ คือเล่น แบบไม่ได้มีแบบแผนเห็นบอลก็วิ่งตามกันไปกลูกัน ไป ใช่ ใช่ฮะ ใช่

แล้วอะไรมาเลือกให้เราเป็นผู้รักษาประตู
มีอยู่วันหนึ่งครับก็เนี่ยครับตามญาติไปญาติก็อายุใกล้เคียงกับผม
ครับ แล้วก็คือก็เล่นกันสองคนก็ผลัดกันยิงประตูผลัดกันยิงผลัดกันรับครับผม อืม
ซึ่งตอนนั้นจังหวะนั้นผมผมต้องมาเป็นผู้รักษาประตู
เพื่อนก็ยิงมาก็ยิงยิงไปเรื่อยปุ๊บมีอยู่ครั้งหนึ่งเพื่อนยิงบอลลอดขาผม

แล้วผมหันกลับไปรับข้างหลังทัน
แล้วผมหันกลับไปรับข้างหลังทัน
แล้วทีนี้เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ย เฮ้ยมีแววว่ะ มันไม่ง่ายนะเว้ยหันกลับไปรับอย่างเงี้ย

อ่าโอเค ก็เลยกลับกลับไปบอกญาติ กลับไปบอกแม่ว่า เฮ้ยเออเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูดีกว่า ลองดู
กลับบ้านไปก็เอาถุงเท้ามาใส่เอาเสื้อมาใส่กางเกงมาใส่เอาเสื้อแขนยาวมาใส่เลยครับ

ถุงมือไม่มีอะ เอาไงดีวะ ก็ตัดหน้าบ้านมีตลาดนัดอยู่

ครับผมก็เอาไว้ออกไปหน้าบ้านไปเดินดูตลาดนัดนะไปเจอถุงมือขับมอเตอร์ไซค์มา
อ่า
ก็เลยก็เลยก็เลยไปซื้อมาใส่ก็นั่นแหละครับก็
ใช่ครับผมแล้วก็มายืนมายืนส่องกระจกดูเออเว้ยเท่เว้ย
ยั๊บ
เป็นจุดแรกที่บอกว่าเฮ้ย เราอยากเป็นผู้รักษาประตูแล้ว
ใช่ครับหลังจากนั้นก็เล่นประตูมาตลอดเลย

เหมือนญาติญาติก็บอกว่าเนี่ยโอลิเวอร์คาน
เหมือนโอลิเวอร์คาห์นเลย อ่าคือตอนนั้นผมก็ไม่รู้หรอกโอลิเวอร์คาห์นคือใคร เฮ้ย

ก็ไปดูเออเก่งแล้ว ก็ดูเหมือนแข็งแรงมี character ดูแบบเออดูน่าเอาเป็นแบบอย่าง อ่า อ่า
คือคือเขาดูดุดันเขาดูเกงหน้าเกงขามากขึ้น
คู่ต่อสู้ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่คือคือถ้าเผชิญหน้ากันคือกลัวแน่นอน
มาถึงอีกชื่อหนึ่งที่แฟนบอลตั้งให้คุณเลย
มันมาจากช็อตไหนกวินบินได้
ครับทางด้านซ้าย แล้วก็จะหาจังหวะจะยิงได้ไหมลูกนี้เคออี้ถิง โอ้โหกวินครับต้องบินปัด ลูกยิงของเคออี้ถิงนะครับ อ่า
กวินบินได้เนี่ยเป็นฉายาที่แฟนบอลตั้งให้

แล้วก็สุดท้ายแล้วผมเซฟจุดโทษได้

ในประวัติศาสตร์ไม่เคยชนะทีมจากอาหรับเลย
คืนนั้นวันรุ่งขึ้นปุ๊บก็ในเว็บ
ในอะไรก็แล้วแต่ในในโซเชียลก็

นะฮะเมื่อกี้คุณแม่เป็นคนสำคัญเลย
ที่เปลี่ยนให้ชีวิตตองเนี่ยเปลี่ยนไป
คือเอาจริงก็ทั้งครอบครัวแหละครับ
ผมมีพ่อแม่แล้วก็พี่พี่ชายคนหนึ่ง

คือตอนเด็กเนี่ยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วพ่อก็ต้องไปทำงาน
แต่ก็มีแม่นี่แหละที่ตามไปดูบอล
ตามไปเหมือนเวลาผมไปคัดตัวที่ไหนก็จะ

ใช่ใช่ตั้งแต่โรงเรียนแล้วก็ตามไปเลยตามไปทุกที่

สงขาหรืออะไรก็แต่เนี่ยไปหมด
นั่นก็เป็นเรื่องราวความผูกพันระหว่างกวิน

แม่ ช่างน่ารักและอบอุ่นจริงๆนะครับ

ในเส้นทางอาชีพการค้าแข้งของเขา
และอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล

ผ่านพ้นอาการบาดเจ็บที่รุมเร้าในอดีตมาแล้ว

นั่นก็คือ การเปลี่ยนชื่อ
ตอนแรกเนี่ยที่เรารู้จักกวินจะเขียนว่ากอไก่

ก็จะเพิ่มพยัญชนะเข้ามาเป็น ทอทหารรอเรือ ทอทหาร รอเรือกรัน
ครับก็คือมีอยู่ช่วงหนึ่งอะผมผมเจ็บ

ปีปีสองปีนั้นเป็นแบบเจ็บเจ็บตลอดเลย
ไม่รู้สาเหตุแบบบางทีแบบคือไม่น่าเจ็บก็เจ็บอะไรเงี้ย อ่า
เพราะว่าตอนนั้นผมอายุประมาณ

เพศก็ยี่สิบห้า ใช่เบญจเพสคนไทยเนี่ยยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกแถวเนี้ย

เจ็บแล้วกลับมาซ้อมสักพักหนึ่ง
กลับไปเล่นก็เจ็บที่อื่นอีก
เจ็บแล้วเจ็บเล่นเจ็บเล่นอยู่อย่างนั้นนะครับ
แล้วก็คือเหมือนเหมือนได้มีโอกาส

จริงๆแล้วผมเชื่อในในการกระทำของผมเอง มากกว่าเชื่อในอืม นะฮะ

ว่ามันจะส่งผลต่อต่ออนาคตของผม ครับ
เรื่องอื่นก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องเสริมเป็นเรื่อง ความอ่าอาจจะเป็นอาจจะ
อาจจะเป็นความมั่นใจอาจจะเป็นในสภาวะจิตใจมากกว่า
นะฮะ นั่นก็คือเอ่อเรื่องราวนะครับของการเปลี่ยนชื่อนะว่า มีที่มาที่ไปยังไง นะฮะ ใช่ครับครับ ใช่
วันนี้เดี๋ยวเรานะฮะจะพาไปพบกับจุดเด่นของคุณเลย
ตอนนี้โอ้โหมันเป็นจุดที่แบบทุกคนเนี่ย ต้องการมากเลย
คือการฟิตซ้อมร่างกาย ถือว่าเป็นคนหนึ่งในทีมชาติที่ฟิตซ้อมร่างกายหนักมาก นะฮะ ฮะ

ตอนเด็กเนี่ยผมมองเลยผมตื่นเช้ามาผมดูกระจกเลย
สิ่งแรกผมจะเดินมาส่องกระจกก่อนว่าผมมีพุงหรือเปล่า
สำหรับพี่ตองนะครับเป็นคนที่ใส่ใจในบุคลิกภาพของตัวเอง
ก็จะทุกอย่างต้องดูดี
เพราะว่าทุกอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วเรื่องหุ่นเรื่องอะไร
แบบมีอะไรถอดเสื้อก่อนเลย acting กับ กับสาวมาก
ก็แบบเหมือนแบบเป็นกันเองกับเป็นกันเองกับสาวๆกับแฟนบอลสาวๆนี่โอ้โหเขาชอบเลยครับ
แต่ว่าหุ่นเขาดีจริงครับมั่นใจที่โชว์ตลอดเวลา
ผมชอบรักษาหุ่น แล้วหลังจากนั้นมาผมก็ตั้งแต่ สิบสอง ผมก็ซิทอัพ
วิดพื้น ยกดัมเบล โหนบาร์ ว่ายน้ำ ฮะ ครับ ครับ
ตอนนั้นเด็กๆมันยังเข้าฟิตเนสไม่ได้ พอเริ่มสิบ สิบเจ็ด สิบแปด เริ่มจะเข้าฟิตเนส ฮะ

ถูกคนถูกที่ฮะวันนี้เชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับ
เราจะมาดูนะฮะโปรแกรมนะฮะในการฟิตซ้อมร่างกายนะครับ
ให้มีหุ่นสวยดีแบบกวินบินได้เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าฮะ

มีหลังแขนยกขึ้นมา อย่างเงี้ยครับ
ถ้าอยากจะแบบให้มันกระชับจะอยู่ที่ครั้งละประมาณ สิบห้า ที